นี่นา

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับร้องผิดได้หนึ่งคำ

ทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาของเรานะครับ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับคุณผู้ชมจะได้พบกับ
ผมและคุณเป๊กกี้นะครับในราย
การร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต กติกายังคงเหมือนเดิมนะครับมานานหลายปีแล้วนะครับ
เป็นกติกาที่ง่ายที่สุดในเหล่าบรรดาเกมโชว์ก็ว่าได้นะครับ
ไม่ต้องร้องดีไม่ต้องร้องเพราะร้องให้ครบสิบเพลง
รับไปเลยหนึ่งล้านบาทครับ
เรามีผู้เข้าแข่งขันนะคะที่สมัครมาในรายการของเรา
ด้วยความหวังนะคะว่าชีวิตจะดีขึ้น
หลากหลายครอบครัวค่ะหลากหลายอาชีพ
แต่ว่าเราไม่เคยเจอครอบครัวที่ทำอาชีพนี้มาก่อน
นี่เป็นครั้งแรกในรายการของเรา
ถือว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่มีเกียรติมากเลยค่ะ
แต่ว่าคู่ชีวิตก็ต้องใช้ความกล้าพอสมควรที่จะร่วมหอลงกัน
อาชีพนี้เป็นอาชีพหนึ่งเลยค่ะที่เรียกได้ว่า
ไม่ได้นำความร่ำรวยมาให้
แต่ว่าช่วยส่งส่งดวงวิญญาณให้ไปสู่พบภูมิที่ดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะอยากให้ชมภาพเรื่องราวชีวิตของครอบครัวนี้กันก่อนค่ะ
เชิญครับ

อยู่เขตสายไหมกรุงเทพมหานครครับผม

ผมมีอาชีพเป็นสับปะเลอนะครับ

ทำทุกอย่างครับ

แต่ถ้ามาทำเต็มตัวเนี่ยประมาณสี่ปี
รายได้หลักได้จากวัดเนี่ยห้าพันบาท

เราต้องจ่ายค่าห้องที่เราที่วัดทำให้เราเนี่ยเดือนละเก้าร้อย

ถ้าเดือนไหนมีศพเยอะหรือว่ามีงานที่เขาเจาะจงให้เราไป
งานข้างนอกครับแบบทำบุญบ้านไปจัดสถานที่ให้หน่อย

เราก็จะได้มีรายได้ตรงนั้นเพิ่มขึ้นมา
ครอบครัวผมอยู่กันทั้งหมดห้าคน
มีผมมีแฟนมีลูกชายสองคนและลูกสาวหนึ่งคน
แฟนผมชื่อตั๊กตั๊กอายุ
ตั๊กเป็นเมียที่เงียบครับไม่ค่อยบ่นผัว

กินข้าวหรือเปล่าจะกินอะไรไหมเดี๋ยวทำให้กินอะไรอย่างนี้
รักมากครับอยู่ด้วยกันมาเกือบสิบปีแล้วครับ

พี่ตั้มเป็นคนนิสัยร่าเริงค่ะ อารมณ์ดี

เขาเป็นคนรักลูกรักเมียมากค่ะ
เป็นคนขยันแล้วก็อดทนสู้งานค่ะ
แล้วก็เส้นเลือดในสมองตีบ

แล้วก็เส้นเลือดสมองตีบนี้พิการขั้นที่สาม
ห้ามโดนแดดแล้วโดนแล้วหน้าจะแดงเป็นมะละแรดเนี่ย

แต่ถ้าโดนมากโรคก็กำเริบ
ผมกับแฟนผมนะครับไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า
แฟนผมต้องมาเป็นโรคร้ายโรคหนึ่ง
ในสองปีที่ผ่านมาเนี่ยครับเพิ่งมาทราบ
พอมามีลูกคนที่สองก็มาเป็นเบาหวานอีก
น้ำตาลสองร้อยกว่าจนถึงสี่ร้อย

ทำอะไรไม่ค่อยได้กินข้าวก็ไม่ค่อยได้
พอแม่ยายแม่ของแฟนนะครับเสีย
เขาก็เลยมาเครียดมาเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบอีก
เป็นอมพลึกอยู่เดือนหนึ่งซีกขวาเนี่ย
ใช้การไม่ได้เลยไม่สามารถจะขยับได้
ขาแขนอาบน้ำป้อนข้าว
เปลี่ยนเสื้อผ้าทำให้ทุกอย่าง
ลูกก็ต้องไปส่งโรงเรียนเองเพราะว่าแฟนทำอะไรไม่ได้
ท้อค่ะแต่พี่ตั้มก็ปลอบใจ
คอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆไม่เคยทิ้งไปไหน
เขาบอกว่าเราก็สู้ไปด้วยกันนะ

พี่อยากบอกตั๊กว่าพี่รักตั๊กมากนะ
ถึงจะป่วยถึงจะไม่ค่อยแข็งแรง
ก็จะดูแลเธอตลอดไป อยู่เพื่อครอบครัวเราเนาะ
อย่าท้อนะเป็นโรคแค่นี้เดี๋ยว
รักษาไม่หายก็ ดูแลกันไป

หนูก็รักพี่เหมือนกันแต่ว่าหนูอาจจะดื้อหน่อย
แต่ก็ รักนะ
อยากมีทุนสำรองไว้ให้แฟนค้าขาย
เพราะว่าแฟนผมก็จะขายพวกไอติมปั่น

อีกส่วนหนึ่งก็ไว้ไปโรงพยาบาลหาหมอ
เพราะยาบางตัวมันเป็นยานอก
ก็จะพยายามให้ถึงที่สุดให้ดีที่สุด
ก็หวังว่าผมคงจะมีโชคนิดนึง
ต้องมีใครที่มองไม่เห็นมาช่วยผมบ้างแหละ
มาพบกับคุณตั้มครับชายผู้มีอาชีพเป็นสับปะเรอ
ขอสู้เพื่อเธอและลูกทั้งสาม

สวัสดีครับคุณตั้มสวัสดีครับ

ขอต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

ถือว่าเป็นตัวแทนของอาชีพนี้คนแรกเลย
ดีใจที่เจอกันสภาวะนี้นะคะ
ดีใจที่ยังไม่ได้ไปใช้บริการของพี่ตั้มนะคะ
วันนี้มากันกับครอบครัวนะคะ

ก็มีคุณตั้มบนนี้นะครับ

อุ้มลูกอยู่น้องคนเล็กชื่อน้องแก้มบุ๋มนะครับ

ถือว่าลูกดกมากนะ
ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้

เดี๋ยวอยากให้เด็กยืนแนะนำตัวหน่อยดีกว่า
คนริมนี้เชิญยืนครับและแนะนำตัวให้รู้จัก

โอ้โห คนที่มีตังค์ไม่มีตังค์

ชื่อจริงชื่อว่าอะไรนามสกุลอะไรครับ
ชื่อจริงผมชื่อว่าตีพบคงกันครับ

ถัดมาค่ะชื่ออะไรคะ
น้องแก้ม บุ๋ม น้อง แก้มบุ๋ม

เด็กแต่ละคนนิสัยเป็นยังไงคะพี่ตั้ม

แก่นหน่อยแต่ว่า ก็เตะบอลทั้งวันครับลูกผม เลิกเรียนมาก็เตะแต่บอล คน อืม
คนโตนี่ชอบเตะเป็นเป็นเป็นผู้ยิง ส่วนคนที่สองนี่ชอบเป็นโก ผมถามว่าทำไมถึงชอบเป็นโกอืมก็พอดี

คนเล็กก็ดื้อครับก็เล่นตามภาษาเด็กนะครับลูกสาว

บ้านผมเป็นบ้านของเจ้าหน้าที่ที่วัดก็อยู่หลังศาลาที่สวดศพนั่นแหละครับ

เพราะว่าเป็นคนแรกในเวทีของเรา

เป็นเจ้าหน้าที่ชาปนสถาน
ชาปนสถาน ใช่ครับ หน้าที่ต้องทำอะไรบ้างคะพี่ตั้ม

สามโมงนะครับ อ่าเราก็รอรับ ช่วยยกก่อน ทำอะไรบ้าง เราก็ต้องช่วยยกศพ ขึ้นขึ้นเตียงเสร็จปุ๊บก็แกะผ้าคงผ้าขาว ปูผ้าคลุมหน้าเอาดัดแขนออก

เสื้อผ้านี่ส่วนใหญ่ทางโรงพยาบาลใส่มาให้เลย

แล้วก็ง้างแขนออก เพื่อให้นอนรดน้ำ ใช่
ครับผมพอรดน้ำศพเสร็จเรียบร้อยก็จะทำพิธีลงโลงบรรจุลงโลง
เสร็จปุ๊บเราก็จะเอาศพขึ้นตั้งผมก็จะคอยประดับฟงประดับไฟประดับดอกมงดอกไม้
พอถึงเวลาหนึ่งทุ่มตรงก็จะเป็นคนอาราธนาศีล

นำสวดทำพิธีการต่างจนสวดเสร็จในหนึ่งวัน
ใช่ครับนะครับแล้วก็ ทำอย่างนั้นไปจนกว่าจะครบใครจะอยู่สามวันเจ็ดวันแล้วแต่ ใช่ครับ
วันเผาก็จัดดอกไม้หน้าเมนก็คือย้ายของทุกอย่างมาอยู่หน้าเมนทั้งหมด ค่ะ
ใส่ซองเท่าไหร่ดอกไม้กี่กรัมต้องบอกรายละเอียดทุกอย่าง

ก็เปิดฝาโลง ให้ญาติได้ดูศพเป็นครั้งสุดท้าย เปิดฝาโลง ครับผม
วัดที่พี่ตั้มอยู่นี่เป็นเตาแบบไหนแล้วคะ

เป็นแก๊สแล้วก็คือฟึบแล้วก็ได้เลย

ที่วัดนี่เดือนหนึ่งเยอะไหมครับ

วันหนึ่งจะเผาได้สามศพบางวันก็สามศพ

ศพมันเป็นชุมชนแล้วมันเป็นวัดแค่
วัดเดียวที่คนจนก็เข้าได้

รายได้ของคนที่มีอาชีพเป็นสับปะเลอ
สำหรับของคุณตั้มเนี่ยที่วัดเนี่ยรายได้เป็นยังไงครับ
ได้เงินเดือนจากทางวัด ห้าพัน
ให้เป็นเงินเดือน ห้าพันแล้วต้องกินกันห้าคน ห้าคนห้า
ก็จ่ายค่าห้องที่เราอยู่ของวัดเก้าร้อยค่าน้ำ

ก็จะได้ งานผมเป็นงานบริการ

ผมก็จะได้อาจจะได้มันจะมันจะได้สินน้ำใจจากเจ้าภาพ เรียกว่า
เป็นงานที่ ไม่มีใครเตรียมล่วงหน้าไง ใช่

บางทีบอกช่วยบอกพี่ด้วยนะพ่อแม่เพิ่งตายครั้งแรก
บอกผมเข้าใจพี่เดี๋ยวผมบอก ก็มี

ก็เฉลี่ยแล้วยังไงฮะ

บอกได้ไหม
น่าจะหมื่นนิดนะครับ

โทรมาบอกตั้มไปจัดสถานที่ให้หน่อย

ก็มีก็เราก็ไปนั่นแหละไปทำทุกอย่าง
ทำบุญครบรอบปีสองปีก็บางทีก็ทำที่บ้านก็มี

สมมุติว่าสวดเสร็จก็จะมีห้าสิบวันมีร้อยวันมีครบปี

มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่นอกเหนือจากเงินที่ทางวัดให้
เพราะว่าทางวัดเขาก็คงทราบดีว่า เราก็อาจจะมี
บางคนเขาก็บอกว่าทำไม ทำไมไม่ไม่ขอข้าวพระกินวะ

ผมเลยสัญญากับตัวเองว่าลูกกับเมียผมต้องไปกินข้าวที่วัด

เพราะเราเคย เราเคยเราเราเจ็บใจมาก

แต่เราบอกไม่เอา ถ้ายังไง ต้องทำให้ลูกให้เมียกินให้ได้

โรคแบบนี้มันกำเริบเมื่อไหร่ก็ได้

เช้าตื่นมาปวดขาเดินไม่ได้

เพราะว่าเป็นโรคติดหมอไปแล้วโรคแบบนี้

ผู้วายชนทุกคนให้ไปสู่พบภูมิที่ดี

เพราะอะไรบอกว่าถ้าถ้ามาแกล้ง
ลีโอมาแกล้งมีตังค์

ที่มีอยู่ในสังคมไทยเป็นอาชีพที่ไม่มีไม่ได้
เป็นอาชีพที่สำคัญทีเดียวแต่ว่าอาจจะแอบน้อยใจนิดหนึ่งนะครับ
เป็นอาชีพที่ทุกคนต้องใช้บริการนะแต่ว่าไม่มีใครอยากจะมายุ่งด้วย
วันนี้เราก็ได้รับเกียรตินะครับจากคุณตั้มได้มาเป็นนักสู้ชีวิตในรายการของเรา
ก็เห็นสภาพแล้วนะครับทำงานแล้วลูกยังเล็กอีกสามคนไม่ไม่พอใช้แน่
ก็ถึงสมัครมาในรายการของเรา นะครับเราเริ่มเข้าสู่การแข่งขันกันสัก เพลงหนึ่ง ก่อนนะครับครับผมครับผมครับ

การร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเราต้องการ
เงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเราเท่าไหร่ครับ หกหมื่นครับ หกหมื่นบาทครับ หกหมื่นนี้จะเอาไปทำอะไรบ้างคะครับ ก็ ว่าจะเอาไปใช้หนี้
กองทุนคนพิการของแฟน แล้วก็บางส่วนก็จะไว้ลงทุนขายของ
อีกส่วนหนึ่งก็เก็บไว้เป็นค่ายานอก

เด็กลีโอมีตังค์ให้กำลังใจคุณพ่อหน่อย
เอาละครับไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไปนะครับ
เพลงก็ขอให้โชคดีนะครับ
เริ่มกันที่เพลงแรกครับเพลงที่หนึ่งนะครับ
เพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
พร้อมแล้วอินโทรมาเลยครับ
สวัสดีครับ

เพลงแรก
เคยติดหูอยู่แล้วครับ

เพลงเท่านั้นค่ะที่เราต้องการ
เพื่อแลกกับเงินหกหมื่น

เพลงนี้ต้องสู้อย่างเดียวนะครับ
หยุดไม่ได้เพราะยังไม่มีเงินทุนที่สะสมเอาไว้

คุณตั้มครับตัวช่วยจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้นะครับ
ครับถ้าไม่ใช้ ก็เริ่มการแข่งขันกันได้เลยนะครับ

เพลงที่หนึ่งครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ

คนหัวใจโทรมเป็นลม หมดแรง
เพราะคนชื่อแดงหลบลี้หนีหน้า
เธอทิ้งพี่เลย
ไม่เคยคืนมา
อยากรู้นักหนา ไปร้ายหรือรุ่ง
คนหัวใจทรงเป็นลมอ่อนล้า
เพราะเธอชอบมาบอกรักให้ยุ่ง
เธอคิดเช่นไร หนีไปเมืองกรุง
อยากรวยเงินถุงจึงทนไม่ไหว
เธอบอกให้รัก แล้วหักใจลา
เธอรู้ไหมว่าพี่ช้ำแค่ไหน
กลับมาหาพี่ที่รัก พี่ยังอภัย
เริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมคนดี
คนหัวใจโทรมเป็นลมหมดแรง
เพราะคนชื่อแดงไม่นึกถึงพี่
โปรดคิดเมตตา ย้อนมาบ้างสิ

ใจพี่เสื่อมโทรม